มันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ
มีน้าแท้คนหนึ่งอยู่ก็เกิดคลุมคลั่งขึ้นมา
เอาค้อนปอนทุบหลานของตัวเองวัยห้าขวบ

ไม่พอทุบแม่ของเด็กด้วย อืม
ไม่พอแม่ตัวเองเข้ามาห้ามก็โดนทำร้ายไปด้วย
แม่ของยายของเด็กเข้ามาห้ามก็โดนทำร้ายไปกันหมดเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจจับตัวน้าชายคนนี้ได้แล้ว
ประวัติเขาบอกว่าเคยเสพยาเสพติด

เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวทด้วย
แต่ไม่รักษาต่อเนื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ
ตำบลคำแคนในอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
น้าชายที่ก่อเหตุก็คือนายกรอบกู้ศรีฐานหรือว่าโหน่ง

โหน่งเนี่ยเอาค้อนปอนทุบทำร้ายเด็กชายรัชตะโตล่ำ
หรือว่าน้องเป่าอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นเอง

แม่เองเห็นเข้ามาช่วยก็โดนทุบได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ส่วนแม่ของนายโหน่งได้ยินเสียงก็วิ่งเข้ามาช่วย
ยายของน้องเปล่าได้ยินเสียงก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย
ก็ถูกนายโหน่งคนนี้เอาค้อนทุบตีได้รับบาดเจ็บกันหมดทุกคน
นางทองสา นางทองสากองกุลวัยห้าสิบเอ็ดปี
คุณยายของน้องเป่าก็เล่านะคะว่า
ตอนแรกก็นั่งอยู่ในบ้านดีได้ยินเสียงตะโกนโหวกเวกของพี่สาว

โอ้โหภาพที่เห็นนี่แทบช็อก
เพราะว่านายโหน่งถือค้อนแล้วก็ทุบน้องเป่า

ตัวนางทองสาเองก็โดนทำร้ายบาดเจ็บเหมือนกัน
คือโดนทุบศีรษะแตกแล้วก็เป็นแผลเขียวช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจเข้ามาตรวจสอบและจับตัวในโหน่งเอาไว้
สภาพในโหน่งก็คราบเลือดเลอะเต็มตัวไปหมดนะคะ
แล้วก็มีค้อนปอนที่ใช้ก่อเหตุด้วย
โหน่งให้การวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ตรวจสอบประวัติไปก็เห็นว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แต่ว่าขาดยามานานแต่แม้จะขาดยาก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์ทำร้ายใครมาก่อน

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เตรียมนำตัวไปฝากขังวันนี้
แต่ถ้าหากผู้ต้องหายังคงไม่มีสติแล้วก็พูดจาวกวนอยู่
ก็จะต้องส่งตัวไปให้แพทย์โรงพยาบาลจิตเวชทำการรักษาซะก่อนนะคะ

โรงพยาบาลขอนแก่นก็แจ้งข่าวเศร้าให้ญาติทราบว่า
แม่ของน้องเป่าก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าบาดแผลชะกันหลายแห่ง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ศพของน้องเปล่าถูกนำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วที่บ้าน
ทำกลางความสกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้อง
แต่ประเด็นก็อย่างที่เราเกริ่นกันเอาไว้ค่ะว่า
จะต้องมีอีกกี่ศพ เหตุการณ์นี้มันถึงจะไม่เกิดซ้ำรอยอีก
ถ้าเกิดเรามีผู้ป่วยแบบนี้อยู่ที่บ้านต้องให้เขารับยาอย่างต่อเนื่อง
หรือให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลจนกว่าจะหายเพื่อไม่ให้ออกมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้
เพราะสุดท้ายเนี่ยก็เอาความอะไรเขาไม่ได้นะฮะ